นี้เป็นภาพมุมสูงจากรถถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวี
ที่ทำให้เห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเข้ามาจนเต็มพื้นที่ของอนุสวรีประชาธิปไตยแล้วนะคะ
แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่า
มวลชนราศดรหกสามจะเคลื่อนขบวนไปอย่างที่ใดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
ที่จะเห็นได้ว่านะคะในขณะนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่มีการปักหลักชุมนุมอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
มีเวทีปลาใสชั่วคราวเป็นรถเคลื่อนที่นะคะ
แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นแกนนำหลักคนสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นน้องมายรุ้งหรือว่าทางด้านของแพนกวินผลิตนะคะ
ก็เป็นแนวร่วมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่กำลังมีการกล่าวปลาใส
แล้วก็โจมตีผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่ไม่ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
ซึ่งเวทีปลาใสของแกนนำนะคะ
ก็จะมีการหันหน้าไปที่อนุสวรีประชาธิปไตย
เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่นั่งฟังอยู่ที่บริเวณด้านล่างนั้นนะคะ
ก็มีป้ายข้อความที่บ่งบอกถึงเป็นสัญลักษณ์นะคะ

ขณะเดียวกันก็มีมือตบลักษณะของสามนิ้วนะคะ
เป็นอุปกรณ์สำคัญในการร่วมฟังการปลาใสในครั้งนี้ค่ะ
ในกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็จะมีกาดอาสานะคะ

รวมไปถึงพยาบาลอาสาด้วยนะคะ
ที่จะมาดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมหากกรณีที่มีอาการป่วย
หรือว่าเป็นลมก็จะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที
ซึ่งพยาบาลอาสานั้นก็จะกระจายอยู่ตามบริเวณต่างนะคะ
ส่วนที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นอนุสวรีประชาธิปไตย
ก่อนหน้านี้ประมาณสิบหกนาฬิกา

ปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปที่อนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ
แต่กาดอาสาเนี่ยได้ไปขอความร่วมมือค่ะให้ลงมานะคะ
แล้วก็ให้มานั่งได้ที่บริเวณบันไดเท่านั้นนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของที่นี่ค่ะ
เราไปดูภาพบรรยากาศก่อนหน้านี้นะคะ
ที่ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมราศดรหกสามเข้ามาในพื้นที่
แม้ว่ากลุ่มราศดรจะนัดชุมนุมใหญ่ในเวลา สิบหก นาฬิกา
แต่ปรากฏว่าก่อนเวลา สิบสองนาฬิกามีมวลชนจำนวนหนึ่งทยอยเข้ามาในพื้นที่แล้ว
รวมไปถึงกาดอาสาของกลุ่มราศดรที่มีหลายกลุ่มก็ทยอยเข้ามา
เพื่อที่จะเตรียมการดูแลความเรียบร้อยนะคะ
จะเห็นได้ว่าการจราจรของถนนราชดำเนินที่ยังคงเปิดปกติ
จนกระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีมวลชนเข้ามามากนะคะ
กาดอาสาจึงนำแผงเหล็กลุกคืบปิดถนน
เหลือเพียงการจราจรช่องเดียวแล้วก็ปิดกั้นการจราจรโดยสิ้นเชิง
ในเวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ทำให้ถนนราชดำเนินกลางนั้นไม่สามารถสัญจรได้แล้ว
ไม่ว่าจะมุ่งหน้าไปทางธรรมเนียบรัฐบาลเพราะว่ารวมไปถึงกรณีของการมุ่งหน้าไปทางป้อมมหาการ
หรือว่าไปที่แยกคอกวัวด้วยเพราะว่าปิดทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะ
ขณะที่มวลชนทั้งสองฝ่ายต้องบอกว่ามีความตรึงเครียดตลอดเวลานะคะ
เพราะว่ากลุ่มคอปปศซึ่งอยู่ชุมนุมอยู่ห่างกันไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
กั้นกลางเพียงแค่ถนนสามเลนกับตำรวจที่ตรึงกำลังอยู่ที่บริเวณเกาะกลางถนนเท่านั้น
จนกระทั่งเวลาประมาณสิบหกนาฬิกากลุ่มคอปปศก็ยุติการชุมนุมนะคะ
แล้วก็ออกจากพื้นที่ก็เลยทำให้สถานการณ์คลี่คลายขึ้น มีพันตำรวจเอกอิทธิพลพง
ส่วนทางด้านของโรงเรียนสตรีวิทยาซึ่งกลุ่มราศดรยึดเป็นพื้นที่การชุมนุม
มีพันตำรวจโทปิติพันธ์กฤษฎากรณอายุทยารองผู้กำกับการสอนอชนะสงคราม
รวมไปถึงพันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบรักษาการผู้บังคับการ
ตำรวจนครบานหนึ่งที่ลงพื้นที่ดูแลความเรียบร้อย
จนกระทั่งเวลาประมาณสิบหกนาฬิกานะคะตำรวจควบคุมฝูงชน
ถอนกำลังออกจากอนุสาวรีประชาธิปไตย
ในการดูแลความเรียบร้อยอยู่ที่บริเวณรอบค่ะ
จะต้องจับตานะคะว่าหลังเวลาสิบแปดนาฬิกา
ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมราชดรหกสามจะมีการเคารพทงชาติ
พร้อมกับชูสามนิ้วจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังจุดสำคัญต่างหรือไม่
แต่ต้องบอกว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่เห็นแกนนำคนสำคัญของกลุ่มราศดรหกสาม

และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ